แล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
มันกลายเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวาน

หลายคนวิพากษ์วิจารณ์คือเราเข้าใจว่าคนในชุมชนก็กลัว
เรื่องของการที่เชื้อโรคมันจะแพร่กระจาย

เขาต้องมีมาตรการในการป้องกันอย่างดี
วันนี้จะให้ไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้น

รวมตัวกันหน้าสถานพยาบาลกดดัน
เพื่อให้เอาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย
ออกนอกพื้นที่วุ่นวายขนาดไหนดูพร้อมกันค่ะ
เราต้องขับไล่มันออกไปนะครับ
มันเอาคนไข้โควิดมารักษามามา

ไอ้ที่พวกผมสงสัยกันเนี่ยคือทางคลินิกนะตอนเนี้ย เขามี มาตรการ ควบคุมมากน้อย คำว่าคลินิกนะ
เขาอ่าใช่ ส่วนของ แต่ข้างหลังมีแต่เด็ก ชุมชนนั้นเลย
เขามีเขาก็มีห้องปลอดเชื้อมีอะไรเขาจะไหมตอนนี้เขาเข้าห้องปลอดเชื้อ กินยาฆ่าหญ้า เข้าใจ เอาตรงๆนะครับ ตัวพยาบาลเองยังกลัว นั่นแหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องกลัว ทีนี้เดี๋ยว อืม
ที่จะชี้แจงและให้ข้อมูลต่อประชาชน
บอกว่าไม่ต้องตระหนกนะครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนการรักษาที่มีความปลอดภัย
แล้วเราก็ต้องดูแลผู้ป่วยรายนี้ให้ดีที่สุดนะฮะ
เอาจริงแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีห้องปลอดเชื้ออะไร

แล้วเชื้อมันจะไม่ออกมาสู่ภายนอกไม่ออกมาสู่ชุมชน

ใช่ค่ะคือเมื่อคืนนี้มันเป็นความวุ่นวาย
เกิดขึ้นจริงตั้งแต่ช่วงเย็นถึงประมาณเกือบเที่ยงคืนเลยนะคะคุณผู้ชม
ชาวบ้านแถวบางบอนเนี่ยนะเขาออกมามากดดันให้เจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลแห่งนี้
ให้เอาตัวผู้ป่วยที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยออกไปจากพื้นที่ออกไปจากสถานพยาบาล
แล้วในคลิปเนี่ยแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ออกมาอธิบายออกมาชี้แจง
แต่ชาวบ้านเขายังยืนยันนะคะจนกระทั่งเวลาผ่านเลยไปจนถึงประมาณห้าทุ่ม
ก็มีรถพยาบาลของสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเนี่ย
เอารถพยาบาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มารับผู้ป่วยออกไป
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปถามชาวบ้านที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกอุ้ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วแหละ
เพราะว่ามีรถพยาบาลของสถานพยาบาลแห่งหนึ่งเขามาส่งผู้ป่วย
แล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็สังเกตว่าอุ๊ยทำไมเจ้าหน้าที่แต่งตัวซะเต็มยศเลย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นก็เลยกลายมาเป็นไทยมุงเลยค่ะ
รวมตัวกันเป็นร้อยคนมาสอบถามสถานพยาบาลว่า
ทำไมเจ้าหน้าที่เขาแต่งตัวแบบเต็มยศแบบนี้เอาเกิดอะไรขึ้น
พอชาวบ้านเขารู้ข้อมูลเท่านั้นแหละว่า
ผู้ป่วยที่เอามาส่งเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ติดโรคโควิด สิบเก้า
ชาวบ้านเขาก็กลัวกลัวว่าเชื้อมันจะแพร่กระจายมาที่คนในชุมชน
ก็เลยช่วยกันตามคนออกมาอีกนะ
แล้วก็มากดดันเจ้าหน้าที่มากดดันสถานที่พยาบาลนี้

เราตรวจสอบดูปรากฏว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ย

ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเซ็นหลุยก่อนตอนแรก
แล้วก็กลับมากักตัวที่ห้องพักได้ประมาณสักหกวัน
ทีนี้พอผลตรวจออกมาค่ะคุณผู้ชม
รู้ว่าตัวเธอติดโควิดสิบเก้า
ก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

แล้วก็ถูกส่งตัวมาที่สถานพยาบาลย่านบางบอน
แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้เกิดขึ้น

เห็นบอกว่าสถานพยาบาลเอกชนแห่งนี้ก็เหมือนจะปิดทำการสองวันนะครับ
คือไม่รับผู้ป่วยนอกแล้วนะครับ
แล้วก็ในช่วงเช้านี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้าไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อในสถานพยาบาลเอกชนแห่งนี้ด้วยนะฮะ
ส่วนมาตรการต่างก็ทางพื้นที่ทางผู้นำท้องถิ่น
รวมถึงทางจังหวัดก็ต้องดูแลต่อไปนะครับ